เสนอของภาคธุรกิจเมื่อวานก็มีการอนุญาตผ่อนปลน
ก็นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคนะฮะ
เมื่อวานในช่วงบ่ายเย็นนะครับประมาณสี่โมง
คือโฆษกสบคก็แถลงผลการประชุมสบคชุดใหญ่เพราะเมื่อวานเขาประชุมกันบ่ายโมงครึ่งนะครับที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธาน ว่าที่ประชุมเนี่ยให้คงมาตรการในการเข้มข้นเกี่ยวกับล็อก
ส่วนในกรณีที่ภาคธุรกิจโดยสมาคมศูนย์การค้าไทย
เสนอให้สบคผ่อนปลนสี่ธุรกิจในห้างสรรพสินค้านะครับ
ก็คือธนาคารหรือว่าธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้า
ปรากฏว่าสบคคลายให้ธุรกิจเดียว
ก็คือธนาคารและสถาบันการเงินภายในห้าง

แต่ต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขกฎระเบียบอะไร
โอ้ยี่สิบสามสิบข้อนะฮะส่วนอีกสามธุรกิจนะครับ
ร้านขายของเครื่องใช้ไฟฟ้าใน ยี่สิบเก้า จังหวัด
พื้นที่สีแดงเข้มเนี่ยยังไม่คลายล็อกเพราะว่าสบคมองว่าการซื้อสินค้า
จากร้านค้าต่างๆเหล่านี้ยังสามารถสั่งซื้อทางออนไลน์ได้นี่เมื่อวานคุณหมอทวีสินพูดออกมาแบบนี้นะครับ นอกจากนี้สบคยังย้ำหน่วยงานรัฐและเอกชนนะ
ต้องเวิร์คฟอร์มโฮมอย่างต่อเนื่อง
และให้บริษัทเอกชนห้างร้านที่มีพนักงานเกิน ห้าสิบ คน
นี่ศัพท์คำใหม่กันนะฮะ Company Isolation นะครับเราเคยได้ยินแต่อะไรนะ ใช่ค่ะ

และต้องมีการเพิ่มมาตรการนะคุณนะ ค่ะ
ถ้าพนักงานยังต้องมาทำงานในบริษัทอยู่
คุณถ้าเกิดอย่างนี้มันก็จะกลายเป็นคอร์สเป็นค่าใช้จ่ายเป็นต้นทุน
ที่ถ้าสมมุติเกิดว่าทางบริษัทเองยังให้พนักงานมาทำ

เพราะว่าถือว่าให้พนักงานของท่านออกมานอกบ้าน

นี่ตัวอย่างของไทยรัฐของเราคุณดูสิ
พวกเราก็ได้รับการตรวจหาเชื้อแบบนี้ทุกสามวัน
แล้วตอนนี้ผ่อนมาบ้างแล้วเป็นทุก๕วัน
และเรามีนี่คุณสมุดยืนยันการคัดกรองโควิด

พอคุณหมอเขาตรวจให้คุณหมอเขาก็จะสแตมป์ให้
เราถึงจะเดินเข้าตึกเข้าไปทำงานได้
คือการตรวจของไทยรัฐนี่เข้มข้นมากเลยนะคะ
ถ้าเกิดว่าไม่ได้ตรวจสมมุติว่าดิฉันเนี้ย
ขอมาอ่านข่าวก่อนได้ไหมเดี๋ยวเลิกอ่านแล้วเดี๋ยวไปตรวจไม่ได้นะ

ถ้าไม่ได้ไปตรวจนะฮะก็ต้องเผื่อเวลาในการไปตรวจ
เพื่อความปลอดภัยของพนักงานนะครับ
นี่ก็เป็นข้อกำหนดของสบคมาแล้ว
ต้องให้มีการตรวจ ห้า วัน เจ็ด วันเนี่ยนะครับ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะการพบพนักงานติดเชื้อ
ก็จะต้องมีการติดตามอาการแบ่งสีผู้ป่วยประสานหาเตียง
จัดถุงห่วงใยที่มีสิ่งของจำเป็นและยา
รักษาเบื้องต้นระหว่างรอการรักษามอบให้กับพนักงาน

สำหรับผู้ป่วยสีเขียวที่ยังรักษาที่บ้านนะครับ
ตอนนี้ทางด้านของหน่วยงานหนึ่งก็คือธนาคารออมสิน
มีโครงการออมสินห่วงใยส่งกำลังใจให้สังคม
สำนักงานส่งเสริมหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับ
จัดส่งยาฟาวิพิราเวียและเวชพันธ์ดูแลตนเอง
เพื่อให้เข้าถึงที่พักอาศัยของผู้ป่วย
ตรอกซอกซอยชุมชนต่างได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้น
ยับยั้งภาวะรุนแรงของโรคและการเสียชีวิตได้
คือผู้ป่วยบางรายที่รออยู่ที่บ้านบอก

นี่นะครับคนจัดส่งอาจจะเข้ามาไม่ถึง

ทีนี้ออมสินเขาเลยทำงานร่วมกับภาครัฐด้วยนะ
ตามตรอกซอกซอยสามารถเอากล่องยา
ดูสิไปให้ถึงหน้าบ้านกดออดให้ได้เลยนะคะ
ผู้มนวยการธนาคารออมสินนะฮะนายวิทัยรัตนากร
ก็เปิดเผยนะครับบอกว่าผู้ที่ประสงค์ขอรับความช่วยเหลือ
หรือประสงค์ส่งต่อความช่วยเหลือร่วมกับธนาคารออมสิน
ให้ลงทะเบียนเข้าระบบดูแลตัวเองที่บ้าน
ของสปสชแจ้งความประสงค์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

รายเดอร์ก็จะจัดส่งยาให้ท่านที่บ้านได้เลยนะครับ